ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
หลายๆอย่างที่นายแพทย์มโนขับเคลื่อนเนี่ย
ไม่มีข้อเท็จจริงหรือบางครั้งก็เป็นการมโนเอาเองด้วยซ้ำไป
ให้ความเป็นธรรมว่าสิ่งที่นายแพทย์มโนขับเคลื่อนเนี่ย

หรือมีจรรยาบรรณเหลืออยู่ไหมนะครับ

แต่ว่าสิ่งที่ต้องการจะถามกัน
ระหว่างคนที่ไปยื่นกับคนที่ถูกยื่น

วันนี้อยู่ในรายการเราทั้งสองท่านนะคะ
อาจารย์มโนลหะวนิชนะคะคุณผู้ชม

แนะนำในฐานะที่เป็นอดีตลูกศิษย์ใกล้ชิด

เพราะว่าสอนอยู่ที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์
นานาชาติจุฬาพรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
อยู่ที่ศูนย์รังสิตนี่เองอยู่ใกล้กันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ดรนายแพทย์มโนลาวหะวนิชนะคะ

คุณผู้ชมก็อาจจะคุ้นชื่อแล้วก็คุ้นหน้าแล้วด้วยนะคะ
ประธานองค์กรพลังชาวพุทธในฐานะที่เป็นลูกศิษย์

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อะไรที่ต้องตรวจสอบอาจารย์มโนคะ

เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ท่านเจ้าอาวาสยังไม่มอบตัวหรือเปล่าคะ
ก็จะว่าเกี่ยวก็ได้ครับ
ทีนี้อยากเห็นบุคลากรซึ่งมีความมีคุณธรรมมีจริยธรรม
ที่จะขับเคลื่อนดำเนินการเพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูกศิษย์
ไม่อยากให้ธรรมศาสตร์เสียชื่อที่มีบุคลากร ซึ่งอาจจะมากล่าวโทษว่าร้าย
โดยไม่มีหลักฐานโดยไม่มีข้อมูลชัดเจน
เป็นการกล่าวอ้างลอยและทำให้ผู้มีพระคุณเสียหาย
อย่างนี้ถ้าเด็กซึ่งเป็นคณะแพทย์เป็นลูกศิษย์เนี่ย
ออกมาจะเป็นยังไงก็อยากให้สังคมคิดตรงนี้ด้วยครับ
สิ่งที่ลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายทนไม่ไหวแล้ว
กับสิ่งที่อาจารย์มโนทำเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ?
คือพูดพาดพิงถึงเจ้าอาวาสหรือพูดเรื่องอะไรคะ?
คือทุกเรื่องที่พูดออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งซึ่งใช้ไม่ได้หมดเลย
อย่างยกตัวอย่างว่าหลวงพ่อทำตัวเหมือนกับฮิตเลอร์
หลวงพ่อค้าอาวุธ แค่สองเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งซึ่ง
เสียหายมากสำหรับคนซึ่งเป็นพระแล้วก็ต้องการขยายศาสนาพุทธไปทั่วโลก
แต่เมื่อถูกสร้างภาพให้กลายเป็นฮิตเลอร์เป็นนักค้าอาวุธเนี่ย
มันจะเหลืออะไรสำหรับการเผยแผ่งานศาสนา
แล้วพี่มโนพูดออกมา ด้วยปากลอยๆไม่มีหลักฐานไม่มีพยานบุคคลใดๆทั้งสิ้น
แล้วพูดบ่อยพูดถี่ เหมือนกับจะพูดตรงๆก็คือยิ่งพูดว่าค้าอาวุธเนี่ย ค่ะ
เหมือนกับจะให้ทหารมองวัดพระธรรมกายว่ามีความเป็นภัยต่อความมั่นคง
และจะให้ทหารมาปราบหรือเปล่าผมอดคิดไม่ได้ถึงวัตถุประสงค์ของพี่มโนที่พูด
อันนี้ที่ไปร้องในวันนี้นอกเหนือจากที่ธรรมศาสตร์แล้ว
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
คือไป ไปแจ้งความเลยไหมคะถ้าคิดว่าเขาไม่มีหลักฐานแล้วกล่าวหากันขนาดนี้นะคะ

คนละเรื่องฮะแต่ว่าเป็นลักษณะที่ว่าพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริง

ทีนี้ค่ะที่ฉันมาที่อาจารย์มโนค่ะ
จริงอาจารย์ออกหลายรายการช่วงหลังวันนี้เยอะนะคะ
แล้วก็แหมถ้าฟังอย่างคนที่นั่งฟังเฉยก็มีสะดุ้งเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ใกล้ชิด

แต่เขาก็รู้สึกว่ากึ่งจะเลยไปเป็นการโกหกก็ได้อะค่ะ

จากข้อมูลประสบการณ์ตัวเองนะครับ
แล้วผมก็ออกรายการไหนผมก็ยืนยันอย่างนั้น
เพราะความจริงผมเจอมาอย่างนั้นนะครับ
ว่าเจอเอกสารซึ่งโยมซึ่งเป็นคนใกล้ชิดผมเนี่ยเอามาให้ดู
แล้วผมก็เห็นว่าเป็นอะไรผมก็จำได้
มันเป็นคืนที่เจ็บปวดมากที่สุดในชีวิต
ผมก็เล่าให้ที่ที่ผู้ที่ถามได้ฟังนะครับ
แล้วพูดกี่ครั้งก็จะเป็นอย่างนั้นครั้งนะครับ
แล้วก็ผมว่าสำหรับวัดพระธรรมกายเนี่ยนะครับ
ผมยังยืนยันได้ว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ข้างในเป็นคนดีทั้งนั้น
ตั้งใจเข้าวัดปฏิบัติธรรม
แล้วก็มีความปรารถนาดีกับพุทธศาสนาแล้วก็เจ้าอาวาส
ปัญหาอยู่ที่ท่านเจ้าอาวาสซึ่งท่านเต็มไปด้วยความลึกลับ

นัดกับ ดี เอส ไอ นัดกับเจ้าคณะจังหวัด

ใช้ไปสี่ฝ่ายประชุมกันแล้วเป็นไงไม่มา
บอกว่าจะมามอบตัวก็ไม่มา
แล้วผมก็ทายต่อไปนะครับว่าแพทย์สภาส่งมาเนี่ย
ก็จะไม่มาอีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าผมยืนยันว่าที่ผมพูดไปแล้วเป็นความจริงนะครับ
ถ้าจะขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย ผมก็มีพยาน
เดี๋ยวมีพยานเพราะว่าผมไม่ได้พูดอะไรลอย
ผมจะชื่อมโนก็ตามแต่ผมไม่ได้มโนในสิ่งที่สำคัญอันนี้นะครับ

ผมอธิบายไปแล้วว่าไอ้การเนรคุณเนี่ย
จริงแล้วก็เหมือนกับครอบครัวพ่อแม่นะครับ
ซึ่งกระทำชำราวลูกตัวเอง
แล้วลูกสาวคนโตไปพูดไปฟ้องตำรวจ

ถามว่าลูกสาวคนโตนี่เป็นคนเนรคุณไหม
หรือว่าเขาเป็นคนที่ต้องการจะทำสิ่งที่ผิดให้ถูก
เป็นสิ่งต้องการจะพิสูจน์ให้
ทำให้ความบริสุทธิ์นี้เกิดขึ้นกับน้องๆที่อยู่ในครอบครัว
อาจจะมี น้องที่อยู่ในบ้านก็บอกว่าเขาเนรคูณ
เขาไม่มีความกระตันยูกับพ่อแม่
พ่อเลี้ยงเรามาดังดีให้ความรู้สึกเราอีกทุกคืน
เพราะฉะนั้นพี่นี่เป็นคนเลวจริงเนี่ยละคุณก็แล้วแต่มุมมอง
แต่ผมเหมือนกับลูกสาวคนโตที่เกิดมาในครอบครัวซึ่ง
แล้วก็เอาลูกตัวเองมาป้องกัน
ติดรั้วรวดหนามอะ ปิดเป็นเหมือนเป็นเหมือนกับรัฐอิสระแล้วขณะนี้
เดี๋ยวที่ฉันมาเรื่องนี้นะคะแต่ขอนิดนึงกลับมาที่คุณไอ
เกือบยี่สิบปีนะคะที่อยู่ในฐานะเป็น ผู้ใกล้ชิดด้วยเนี่ยนะคะ
ถ้าจะมีการขึ้นโรงขึ้นศาลกันคุณไอแน่ใจเหรอคะว่าถ้าเขามีพยาน
มีหลักฐานลูกศิษย์ลูกหาจะไม่ตกใจ
แน่ใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสิ่งที่พี่มโนได้ขับเคลื่อนเนี่ย
เป็นเรื่องของการจินตนาการเป็นเรื่องของมุมมองที่มองไปในทางลบ
เพราะอย่าลืมนะครับคุณจอมขวัญว่าหลวงพ่อมีศิษย์สมมุติว่าแสนคน
มีแต่พี่มโนกับพวกไม่กี่คนที่ออกมาแต่ศิษย์อีกจำนวนมาก
ทำไมเขาไม่คิดไม่รู้สึกแล้วก็ไม่เห็นอย่างที่พี่มโนเห็น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่มโนพยายามขับเคลื่อนเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าสังคมพิพากษาแล้วว่า
เป็นการจงใจที่จะทำลายวัดพระธรรมกายโดยการสร้างเรื่องสร้างเหตุสร้างผล
ถ้าพูดถึงพยานไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายจำนวนมาก
พร้อมที่จะมาเป็นพยานว่าหลวงพ่อไม่ได้เป็นอย่างที่พี่มโน ว่าเลยสักนิดเดียว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกส่วนตัวความเมตตา หรือแม้กระทั่งการที่ท่านอาพาธอยู่ทุกวันนี้
ทุกคนก็รับรู้ นิดหนึ่งครับพี่มโนมีลักษณะของการที่เท่าที่ผมสังเกตคือ
ไม่เคารพกฎของที่อยู่ อย่างล่าสุดที่พี่มโนออกจากวัดพระธรรมกายไป
แล้วไปอยู่หลายวัดก็ไม่มีวัดไหนยินดี สุดท้ายวัดนาคปรก ยินดีให้ไปอยู่
แต่สุดท้ายจบลงโดยพี่มโนส่งคนไปแจ้งความเจ้าวาดวัดนาคปรก
และสุดท้ายศาลก็ตัดสินให้วัดเจ้าวัดวัดนาคปรกชนะคดี
ซึ่งพี่มโนมีลักษณะของการไปอยู่ที่ไหนแล้วก็อยู่ที่ไหนไม่ได้
มันเป็นลักษณะบุคของบุคคลไม่ใช่ว่าเป็นพี่สาวคนโตและปกป้องน้องๆน้อง
น้องอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ยิ่งรักและเคารพหลวงพ่อ
เป็นไปได้ไหมว่าพี่สาวคนนั้นเอาแต่ใจ
พอโดนขัดใจ ก็เลยมาทำร้ายคุณพ่อ
จะว่าอะไรมีสิทธิ์บอกมีสิทธิ์พูดทุกอย่างแหละครับ
แต่มันไม่ใช่ที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่จริง
ผมย้ายจากวัดราชโอรสผมไม่เคยจำจำพรรษาวัดพระธรรมกายเลย
นะครับ ก็เพราะอยู่ไม่ได้เข้าไปปีแรกเนี่ยเจ้าวาด ประกาศที่ศาลาดุสิตว่า
เมตตานันโทอีกหน่อยจะแทนหลวงพ่อ
เป็นแดนกระสุนตกครูบาอาจารย์ที่เคยให้ความเมตตาผมอยู่
ก็กลายเป็นคนที่อิจฉาผมก็โดนกันแกล้งจนกระทั่งอยู่ไม่ได้
ปีสองหกผมถึงต้องย้ายไปอยู่วัดราชโอสสาราม
ตอนที่เรียนนั้นอยู่ที่วัดราชโอรสผมก็สร้างผลงานให้มากมายที่วัดพระธรรมกาย
แล้วไปเทศในนามของวัดตลอดมา
คราวนี้วัดนาคปรกนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ
แล้วก็สั่งการเพราะว่าผมเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง
ชื่อว่าเหตุเกิดปศหนึ่งนะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มันกลายเป็นหนังสือที่ทำให้ อาจารย์เอาแบบสั้น

เขาตกตะลึง

ผมก็โดนโดนเล่นงานเยอะ

ว่าผมเนี่ยชนะหรือแพ้

สารที่ไหนครับจะมาตัดสินสงฆ์

เอาอันนี้ที่พาดพิงเขาไหมคะไม่งั้นดิฉันจะมีประเด็นจบ
เพราะว่าสารที่ไหนจะมาตัดสินครับ

สารอุทธรณ์หรือสารอะไรที่มาตัดสิน
สู้ถึงชั้นดีกาจนกระทั่งเจ้าวาดวัดนาคปรกเนี่ย

พี่มโนเนี่ยเมื่อออกจากวัดพระธรรมกายเนี่ย

ทำให้อยู่ไม่ได้สุดท้ายต้องไปอยู่อพาร์ตเมนต์
แล้วก็ได้ฉายาว่าหลวงพี่อพาร์ตเมนต์

ซึ่งอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นไม่ได้

สร้างเหตุให้ทำลาย เจ้าของวัดเจ้าของบ้าน
คดีนี้ยังไงคะคุณอายเมื่อกี้บอกเขาโดน วัดนาคปรก

ว่าเจ้าอาวาสไม่ผิด ขึ้นศาลเหรอคะ ขึ้นศาลอะไรครับศาลอะไรฮะตาบอกหน่อย ศาลไหนฮะศาลไหน ศาลไหนศาลไหน พี่มโน ถูกแจ้งความจริงหรือเปล่าครับ
ผมถามก่อนว่าพี่มโนถูกแจ้งความ

ผมไปแจ้งความที่ไหนครับ

นะคะแต่ขอสั้นก่อนโฆษณาและ
เดี๋ยวช่วงหน้าตอบเยอะเลยนะคะเอาอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ที่ตั้งใจจะเดินหน้า

เพื่อให้ผลดีกลับไปที่เจ้าอาวาสป่ะค

สิ่งที่ทำนี้ไม่ได้เรียกว่าดิสเครดิต
แต่ต้องการเรียกร้องให้

เป็นมหาลัยที่มีคุณธรรม ได้มาตรวจสอบว่า

ผู้มีพระคุณเนี่ยควรจะมาเป็นต้นแบบค่ะ

ประเด็นนี้ต่างหากครับ อาจารย์เหมือนกันค่ะ

จะเป็นคนที่ดิสเครดิตเจ้าอาวาส

ผมไม่ได้คิดจะล้มวัดพระธรรมกายนะครับ

เขาให้ผมเป็นคนให้ปากคำ

เพราะว่าคนที่รู้จักใกล้ชิดอุปนิสัยของ

พยานปากสำคัญในคดีนี้

ทุกตารางนิ้วคือเสรีภาพ

ผมทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำนึกต่อประชาชน

เป็นเอกภาพอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ไม่มีใครสูงกว่าใคร ค่ะ

เพราะว่าวันนี้เขาจะประชุมกันสี่ฝ่ายไม่ครบ
และฝ่ายที่ไม่มาคือทางวัดสักครู่ค่ะ

เรื่องเกี่ยวกับว่าตกลงแล้วเนี่ยฟ้องกันจริงไหม

เกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์มโนกับวัดแห่งหนึ่งนะคะ

เขานัดการประชุมสี่ฝ่ายจะครบ

แต่ทำไมไม่เลือกส่งคนมาคะคุณไอ
ประเด็นนี้ผมต้องขอชี้แจงว่า

ผมไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่าเกิดจากอะไร

ลูกศิษย์ก็อาจจะเหมือนกับที่นั่งเดียวกันเนี่ยนะคะว่า
คุณนายคิดว่าตอนนี้เนี่ยวัดพระธรรมกายเนี่ย

เพราะทุกฝ่ายเขาพยายามจะหาทางออกร่วมกัน

เหตุผลทั้งหมดนี่ส่วนหนึ่งพี่มโนมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็คือว่า ผมคิดว่า

ถ้าผมเป็นวัดเนี่ยผมอาจจะไม่สบายใจที่

ได้ไปเชิญพี่มโนมาเป็นให้ข้อมูล

จะเป็นปฏิปักกับวัดพระธรรมกายมาโดยตลอด
แต่เจ้าหน้าที่ชุดนี้ให้พี่มโนมาเป็นที่ปรึกษา
ทำให้คิดว่าคณะทำงานของวัดอาจจะไม่สบายใจ

เขากลัวการไม่ได้รับความยุติธรรม
เพราะมีพี่มโนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเครดิตคลองจันทร์

อาจารย์อาจจะทำให้งานนี้ยากจริงก็ได้นะคะ

แล้วคนที่ถูกกล่าวหาเองคืออาจารย์เป็นปฏิปักอยู่แล้ว

ผมไม่ได้อยู่ในที่ประชุมด้วยนะครับ
เขาให้ผมอธิบายว่าในการปกครองของสงฆ์เนี่ย
มันมีธรรมเนียมปฏิบัติอะไรบ้าง
เขาไม่อยากจะเกิดการประจันหน้า
ไม่อยากจะเกิดเข้าไปแล้วต้องฝ่ากำแพงมนุษย์
สมัยเมื่อปี สี่สิบสอง นี่นะฮะ
มีตำรวจคนหนึ่งเนี่ย กองปราบ
ถือหมายจับเข้าไปต้องพังงะออกมา
เพราะว่าโอ้โหลูกศิษย์ลูกหาเป็นหมื่นเลย
เขาจะทำยังไงจนนำนำมามาสู่การเจรจาขอมอบตัวที่วัดชนะสงคราม
ถ้าไปดูปีสี่สองจะจำได้ นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ
แล้ววัดเนี่ยระดมคนเข้ามาตลอดเลยนะครับ
แล้วบอกว่ากลัวมือที่สามแต่ระดมคนเข้ามาตลอดเลย
แล้วเอารวดหนามมาขึงรอบแล้วเอาปล่อยบอลลูนขึ้นมา
วดหนามนั้นก็เป็นอุปกรณ์ทางสงครามครับ
ซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับ
เอาออกไปส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่อีกส่วนหนึ่ง
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการปล่อยข่าวแล้วบอกว่า
หลวงพ่อนี่ป่วยหนักแต่ความจริงท่านเดินได้ดีครับ
แล้วก็ที่ไม่ออกมาวันนี้ ก็เพราะว่าไม่ต้องการให้ความร่วมมือเท่านั้นเอง

คุณอายเงื่อนไขของวัดพระธรรมกายก็เยอะไปหน่อยไหมคะ

หมอเลือกด้วยนะว่าโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลไม่เอาเนี่ยนะคะ
แล้วก็ต้องให้มีทางเจ้าคณะจังหวัดมาด้วย
คือก็เงื่อนไขเยอะไปหน่อยป่ะคะเขาออกหมายจับแล้วนะคะ
ไม่ได้เยอะเลยครับ ก็อยากจะขอย้อนไปบอกว่า
ก็ไม่ยอมไปขนาดไปถึงหน้าคลองหลวงแล้ว
อีกร้อยเมตรเข้าไปตรวจก็ยังไม่ไป
แต่สามารถเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาให้กับคุณสุภชัยในคุกได้
ลักษณะท่าทางรวมทั้งการมีพี่มโน
มีทั้งคุณภัยบุญนิติตะวันเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
ทั้งทั้งที่ว่าสหกรณ์เองเขาก็แถลงมาเลยว่า
เขาไม่ต้องการเอาเรื่องกับหลวงพ่อแถมยังขอบคุณ
แล้วก็มีการทำหนังสือไปขอกำลังตำรวจ

เป็นใครใครก็ต้องกลัวครับ ลูกศิษย์วัดมีแต่ป้ามีแต่ลุงแก่ๆมีพระมีเณร
แสดงความเป็นปฏิบัติเต็มที่ผมเป็นลูกศิษย์ผมยังกลัวเลย
ซึ่งอาจจะไม่พดุงความยุติธรรมเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะคิด
เพราะว่าคนที่รู้เรื่องพระมีเยอะแยะทั้งประเทศไทย
ทำไมต้องเชิญพี่มโน ซึ่งตลอดเวลา แปดเก้า ปี
ก็เล่นงานวัดมาตลอด มีคนอีกจำนวนมาก
ตรงนี้ลูกศิษย์วัดและวัดมีสิทธิ์ที่จะคลางแคลง

เพราะว่ามันกลัวจริงๆจะไม่ได้รับความยุติธรรม
ขาของท่านใหญ่กว่ามาเป็นสิบปีแล้วครับ

คือตอนนี้ลูกศิษย์กำลังคิดว่าอาจารย์มโนเป็นเงื่อนไขหนึ่งเหรอคะ?
เป็นเงื่อนไขหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมเหรอคะ?
เป็นเป็นส่วนที่ขับเคลื่อนแล้วทำให้สังคมเนี่ย
คลางแคลงสงสัยกับข้อมูลที่ป้อนไปป้อนไป
ทำไมไม่เลือกคนที่เป็นกลางๆที่รู้จักวัดดี
แล้วก็ไม่มีส่วนเข้ามาให้ข้อมูล
ทำไมต้องเชิญคนซึ่งมีธงชัดเจนว่า

ตรงนี้นะครับที่ลูกศิษย์ไม่สบายใจ
และกลัวที่สุดคือจะไม่ได้รับความยุติธรรมครับ

ทองแท้นี่เขาไม่กลัวไฟครับ
แล้วถ้าผมเองบริสุทธิ์นะครับ
ผมจะเดินยืดอกเข้าไปหาเจ้าพนักงานเลย
แล้วก็จะไปให้ไต่สวนทุกอย่างนะครับ

เพราะมันไม่ใช่ทองแท้นะครับ
อาจารย์ฉันขอแทรกขอโทษนิดเดียวแทรกนิดเดียวค่ะ
คือแม้ว่ามันจะเลยขั้นตอนนั้นมาแล้วตามที่ดีเอสไอเคยให้สัมภาษณ์ดิฉันก็จริง
แต่ลูกศิษย์เขาก็มีสิทธิ์แคลงใจตั้งแต่ตอนเชิญให้มาตรวจ
บุคคลที่สามกลุ่มบุคคลที่สามเข้ามาตรวจสอบก็ได้ไม่มา

จริงครับแต่ลองดูสิครับว่าเสื้อแดงที่คุณไอบอกว่าไม่มีเนี่ยปรากฏว่ามีคลิปออกไปว่าเสื้อแดงชูสามนิ้วออกคลิปออก เฟซบุ๊ก อะไรกันเยอะแยะ
ครับ แล้วก็บอกว่ากันมือที่สามเพราะงั้นเราจะเป็นต้องมีลวดลวดหนามประเภท แบบหีบเพลงอะ กันอยู่ไปทั่ว แล้วก็เอาคนระดมกันเข้ามาห้าหกพันตลอดเลย
ถ้าผมเป็นผู้บริหารวัดพระธรรมกาย ผมจะให้คนเชิญออกไปหมดเลย
ให้วัดนี้ว่างเปล่า เพื่อจะได้ไม่มีมือที่สาม
แล้วถ้าผมต้องการจะพิสูจน์ว่าเจ้าหลวงพ่อเนี่ย
ดูว่าท่านเดินไม่ได้จริงดูว่าท่านรับการรักษายังไงบ้าง
ง่ายตรงประเด็นแล้วก็ประชาชนก็จะเชื่อ
แต่นี่นะครับขนาดนักข่าวที่เข้าไปเนี่ย
ยังไม่ได้มีใครเข้าถึงตัวเลย

ตั้งโชว์ให้ดูผ่านจอครับ
แล้วก็มีหมอนะครับจากที่ไหนไม่รู้นะครับ
หมอคนหนึ่งที่เขียนใบรับรองแพทย์ให้เนี่ย

แล้วก็เอาหมอเยอรมันต่างชาติมา
แล้วก็มาแถลงว่าโอ้ป่วยจริงป่วยจริง

นี่เหลือเวลาน้อยแล้วนะคะเดี๋ยวฉันจะเร่งหน่อย
คือเรื่องนี้มันจะอย่างที่
ผู้รู้แล้วก็ผู้ใหญ่ในสังคมแนะนำว่า
มันจะจบง่ายๆ ถ้ามีเมตตาต่อกัน

คุณภัยบูลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถอยออกมาสิครับ
แล้วให้กระบวนการยุติธรรมมันเดิน
แล้วแพทย์ที่มาก็เป็นกลางๆ

ทุกคนรู้หมด ท่านมาไม่ได้
ด้วยเหตุที่ว่าอาการของท่าน

แล้วก็เป็นปฏิปักถอยออกมาก่อน

ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายจะทวงว่าทำไม

แต่ณตอนนี้หนึ่งเงื่อนไข

ว่าจะเอาโรงพยาบาลไหนทำไมคะ?

คือเขาก็จะเอากลุ่มบุคคลที่สามเข้ามาให้แล้วนี่ไงคะ

เท่าที่ผมทราบตอนนี้ก็ทางวัดก็ยินดี

แต่เลือกด้วยนะว่าไม่เอาโรงพยาบาลไหนจะเอาโรงพยาบาลไหน

คงมีเหตุผลที่เขามีประสบการณ์

เนี่ยก็เป็นเลือดเลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเกิดจาก

มาปิดที่คุณไอนะคะเดี๋ยวมาให้ขมวดประเด็นว่า
ต้องการอะไรกันแน่สำหรับลูกศิษย์วัดพระธรรมกายตอนนี้
มาที่อาจารย์มโนค่ะอาจารย์นี้ต้องถามคำถามนี้
อาจารย์จะบอกอย่างไรว่าเขามีคนในการเมืองสีอะไร
อยู่ในวัดเขาก็แล้วแต่แต่ถ้าอาจารย์คิดแบบนั้น
กรอบเดียวกันอาจารย์คะเงื่อนไข
กลไกหรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการตอนนี้
ถูกมองได้เหมือนกันนะคะว่าอยู่อีกสีหนึ่ง
เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องมีหน่วยงานราชการ
จ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ให้เห็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่นมันไม่หนี
แล้วป่วยจริงมีคนดูแลอยู่นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
แล้วประชาชนจะเชื่อ ตอนนี้ประชาชนไม่เชื่อครับ
ว่าท่านป่วยถึงขนาดที่เดินไม่ได้นะครับถึงขนาดที่หัวหมุน
เอาไปจ่อในที่ที่ห้องกุฏิที่ท่านอยู่เลย แล้ว ดูว่าท่านอยู่จริงไหม ข้อเสนอนี้
ได้ตัดว่าตัดข้อคารหาว่าหนีไปแล้ว อันที่สองจะได้รู้ว่าท่านป่วยจริง
ไม่ต้องมีหมอฮะไม่ต้องมีหมอไม่ต้องมีหน่วยงานมาคอยคอย confirm
หนึ่งนาทีสุดท้ายคุณไอคะแค่ไหนที่ลูกศิษย์คิดว่าเอาล่ะได้ขนาดนี้
หลวงพ่อมอบตัวเถอะหนึ่งนาทีค่ะ
คือผมขอย้อนนิดนึงครับว่าไม่คิดว่าคำพูดที่พี่มโนพูดออกมา
จะพูดออกมาจากคุณหมอหรือนายแพทย์ที่ต้องการให้กล้องไปถ่ายผู้ป่วยคนหนึ่ง
โดยเฉพาะเป็นพระอาภาษณ์ขนาดนี้อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกับอะไรซึ่งไม่ใช่มนุษย์นะครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นพยานว่าพี่มโนไม่มีความเมตตา
เพราะนี่เป็นการไม่ให้ความเคารพต่อผู้ป่วยนั่นประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ประเด็นที่สองคือผมจะสรุปว่าเรื่องนี้สิทธิ์

ขอให้พี่มโนซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในถอยออกมา
เราจะได้มีความมั่นใจและสบายใจกับพนักงานสอบสวนชุดนี้สักทีครับ อื
ยังยังค้างคาใจกันอยู่ไหมคะ?

ยืนยันครับว่าข้อเสนอผมเนี่ยเป็นกลาง

เนื่องจากเวลาเดี๋ยวต้องไปให้นิวโชว์แล้วนะคะข่าวเขาเยอะ

พรุ่งนี้แหละฮะได้ครับ

พรุ่งนี้พบกันวันนี้สวัสดีก่อนค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป